เผื่อใครที่ดูอยู่แล้วก็เป็นกัญชาเลิฟเวอร์
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนึงค่ะ

แล้วทีนี้พอเสพไปเกินขนาดมันแน่นหน้าอกคุณ ใช่แน่นหน้าอกจะตายเอาหายใจไม่ออกตอนที่โทรแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยนะระหว่างรอเจ้าหน้าที่มาคุณผู้ชมเห็น เกือบเอาชีวิตไม่รอดอะ
ทำไมไปนั่งอยู่ตรงนั้นอันนั้นมันริมถนนใช่ไหมคุณเนี่ยค่ะเพราะว่าระหว่างที่รอให้เจ้าหน้าที่มาก็เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆตามถนนมืดๆแบบนี้ค่ะ
โอ้โหตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงนะหน้าตาซิดแล้วอะ
นี่ดูสิเดินมาจนถึงกลางซอยค่ะ
กันอายุ ยี่สิบห้า ปีเขารอเจ้าหน้าที่อยู่ริมถนน สภาพเขาตอนนั้นนะหน้าเนอซีดไปหมดละ หายใจไม่ค่อยจะออก กู้ภัยเนี่ยก็เลยต้องรีบนำตัวส่งที่โรงพยาบาลตราด

ว่าผมเสพกัญชาแบบใช้บ้องนะสูบไปสี่ครั้ง
ครั้งที่สี่เนี่ยมีแอดเพิ่มไปด้วย
ผงกัญชาเพิ่มไปด้วยค่ะแล้วหลังจากนั้นน่ะ
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออกแล้วเวียนหัวด้วยค่ะ
หยิบโทรศัพท์โทรแจ้งกู้ภัยให้มารับหน่อยแล้วก็บอกพิกัดเสร็จสับ
ว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ที่ไหนหลังจากนั้นเขาก็เดินจากซอยเนี่ย
เดินมาเรื่อยนี่ขณะระหว่างรอรถนะ
เดินมาเกือบโลเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเกือบกิโล
แต่ที่เขาเดินมาเขาต้องการหาคนให้ช่วยนะ
เผื่อเจอใครจะได้ขอความช่วยเหลือนะคะแล้วก็บอกว่า
ตั้งแต่รัฐบาลปลดล็อกกัญชาเนี่ยผมเอาต้นกัญชามาปลูกไว้
จะใช้เป็นยาเพราะว่าผมนอนไม่หลับคือเขาบอกใช่ไหมว่าเอ่อ
พอได้อาจจะดมน้ำมันสกัด
อาจจะทำให้นอนหลับสบายเป็นยานอนหลับแบบนี้
แต่วันนี้แหมผมลองสูตรแบบใส่ผงกัญชาไปด้วย
มันก็เลยเกิดอาการแบบนี้ค่ะ